เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนลงแข่งด้วยค่ะ

นี่แหละค่ะเมื่อวานนี้นะคะที่อนุสวรีเท้าสุรนารี

ทีมนักกีฬาวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยนะคะ
รวมไปถึงสตาฟด้วยก็คือนำทีมมาโดยโค้ดด่วน

พร้อมกับกัปตันหน่องค่ะปลื้มจิตถิ่นขาวนะคะ
แล้วก็นักกีฬาวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็รวมตัวการเดินทางไปบวงสวง
แล้วก็นำเครื่องบูชาไปด้วยไปกราบศักระ
กล่าวคำอธิษฐานขอพรจากอนุสวรีเท้าสุรนารี
หรืออนุสวรีย่าโมนั่นเอง
ย่าโมนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเลยนะคะ
แล้วก็เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเป็นสิริมงคล
ก่อนที่จะทำการแข่งขันวอเล็กบอลหญิง
นี่เลย สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับ
การมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แหละ

ที่โคราชเนี่ยเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่ง

โอ้โหตอนนั้นเนี่ยมีการแข่งขัน
วอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียเป็นถ้วยรายการใหญ่

โอ้โหบนบานสารข่าวเอาไว้เรียกได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง

มาสักการะเท้าสุรนารีอีกครั้งหนึ่ง

ซึ่งการแข่งขันจะมีขึ้นวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้
ที่อาคารชาติชายฮอลสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ
พันศาจังหวัดนครราชศรีมานั่นเองนะคะ

ได้เลยโปรแกรมของทีมวอเล็กบอลสาวไทยนะฮะ

ส่วนวันนี้ได้ดูเป็นน้ำจิ้มไปก่อน

จัดเฉพาะทีมหัวแถวระดับกะทิ

นั่นคือไทยเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่น
เดี๋ยวจะได้ดูกันในกลุ่มนี้

วันนี้ก็สักประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

ตั้งแต่ในช่วงสักประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

ส่วนในวันนี้อีกหนึ่งเรื่องต้องติดตาม

การออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลวันนี้ค่ะ

เดี๋ยวฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวสนุกมากมายก่อน
ก่อนที่จะถึงบ่ายสองที่น้องใบตองเนี่ย
เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้น

ร้องไห้หรือเปล่าเดี๋ยวรู้กัน
วันแห่งความหวังของมวลมนุษยชาติไงคุณผู้ชม
ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปก็เปิดไทยรัฐทีวียาวกันไปเลยตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ
ยาวไปเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้มีแต่โปรแกรมเด็ดโปรแกรมดีทั้งนั้น
ถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้ในตลอดข่าวสุดสัปดาห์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
ก้มเงยก้มเงยกันทำไมตรงนี้คุณชนะ
เห็นอะไรอะ เห็นอะไรอะ เจอไหม โอ้โหเดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดู
แล้วตลอดกินด้วยตลอดกินต้องมีไปพิสูจน์ความอร่อยกับร้านที่ขึ้นชื่อแถวถนน
พุทธมนตรอร่อยจนลูกค้าเขาพูดกันปากต่อปาก
แล้วเขาขายมานานกว่าสามสิบปีแล้ว แน่นอนค่ะอร่อยอย่างนี้มีต่อเลยยังไม่หมด
ล้างท้องรอกันเลยสำหรับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทานหมูทอดสูตรเด็ด
ที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้พร้อมกับยกมาในสตูดิโอของเราเลยค่ะ
คุณพูดคุยกับเจ้าของร้านกันแบบสดเลยกินกันแบบจุใจไปเลยวันนี้
ล้างท้องรอบอกแล้วนะคะติดตามทั้งหมดนี้ในรายการตลอดข่าวสุดสัปดาห์